กรณีที่เพจของแหม่มโพดำเนี่ยเขามีการแชร์เรื่องราว
ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นเหยื่อจากการสลายการชุมนุมทางการเมืองตั้งแต่ปี ห้าสาม
บ้านเขาอยู่แถวสุขุมวิทย์แต่ก็มีอาวุธมีกระสุน
กระสุนปืนเข้ามาในบ้านยิงเข้ามาแล้วก็ตัวเธอเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะคะ
จนถึงตอนนี้อันนี้ปีหกหนึ่งแล้วใช่ไหมคุณ

ผ่านมาแปดปีแล้วเธอบอกว่ายังไม่ได้รับการเยียวยา
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ไปสอบถามไปพูดคุยกับเธอ
แล้วก็นำมาถ่ายทอดเรื่องราวนี้ให้ฟังค่ะ
แต่ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเพจกันก่อนเลยในเพจของแหม่มโพดำ
ที่มีการแชร์เรื่องนี้เอาไว้ก็เขียนข้อความ
โดยเอาคร่าวๆบอกว่าเหยื่อผู้หญิงคนนี้เนี่ยโดนลูกหลงจากวิกฤตการเมืองปี ห้าสา
บ้านเนี่ยโดนกระสุนถล่มเนี่ยเห็นไหมคะร่องรอยกระสุนยังอยู่เลย
ตัวเธอเนี่ยไม่ได้ออกไปชุมนุมอะไรนะอยู่ในบ้านเฉย
แต่ว่าจู่มีกระสุนเข้ามาเฉียวที่บริเวณหัวไหล่ด้านขวา
แล้วก็ไปโดนเส้นประสาททำให้ตัวเธอเนี่ยมีอาการปวดเส้นประสาท
แล้วก็รักษากันตั้งแต่ปี ห้าสาม เป็นต้นมา
ในเพจนี้นะคะก็มีการแชร์รูปภาพร่องรอยบาดแผล
ที่เธอเคยโดนกระสุนเฉียวนะคะ
แล้วก็เล่าให้ฟังด้วยบอกว่ายาที่ใช้เนี่ยเป็นยานอกบัญชีเบิกไม่ได้
ตอนนั้นได้เงินช่วยเหลือจากสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์มาจ่ายค่ายาตัวนี้
ซึ่ง เงินมันมันคือเงินที่สำหรับ เยียวยาผู้ชุมนุมทางการเมือง
ต่อมาก็มีการอนุมัติงบตัวนี้นะคะ
ถูกทางพักประชาธิปัตย์แย้งว่าเป็นการอนุมัติวงเงินโดยไม่ชอบ
แล้วก็แจ้งข้อหากับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการอนุมัติงบนี้
ตามที่มีข่าวออกไปแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ยังดำเนินคดีกันอยู่เลยนะคะเรื่องนี้
แต่ผลจากเรื่องคดีก็ทำให้ตัวเธอ
จากเดิมที่เคยได้เงินมาจ่ายเป็นค่ายานอกบัญชีหลัก
ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะต้องจ่ายค่ายาเอง
แล้วก็ใช้สิทธิ์ สามสิบ บาท รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ
แต่ก็เบิกไม่ได้นะคะเพราะว่าถือว่าเป็นยานอกบัญชีหลัก

แล้วมีปัญหาตามมาก็คือเธอออกจากงาน
มาขายลอตเตอรี่มาขับแท็กซี่
ตอนนี้ยังไม่มีงานประจำค่ะ
แล้วก็ประกันสังคมจากงานเดิมก็หมดแล้ว
ส่วนทางโรงพยาบาลที่รักษาด้วยสิทธิ์ประกันสังคมตอนนี้เนี่ย
ก็ไม่มีหมอเฉพาะทางที่จะรักษาอาการของเธอ
ต้องรอส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลอื่น
ตอนนี้เจ้าตัวดิ้นรนทุกทางค่ะฟ้องสารปกครอง
ประสานกับหน่วยงานที่รับผิดชอบด้านนี้
แต่เธอก็บอกว่าโอ้โหยังมืดแปดด้านอยู่เลย
ไม่รู้ว่าจะไปขอความช่วยเหลือไม่รู้ว่าจะไปพึ่งใคร
เพราะว่าตอนนี้เธอเดือดร้อนมากจริงนะคะ
เนี่ยค่ะจากเรื่องราวเหล่านี้ที่เพจแหม่มโพดำ
เขาได้โพสต์เอาไว้ในโซเชียลนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยตามต่อไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
ไปพบกับนางสาวสุวีรันพัฒน์วิทย์วัมพรชัย
บ้านอยู่ในซอยแบริ่งสี่สิบแปดนะคะ
เธอก็เอาลูกกระสุนปืนขนาดต่าง
เอาเอกสารการรักษาตัวจากโรงพยาบาล
เอาฟิล์มเอ็กซาเรย์บริเวณไหล่ขวาที่หัก
รวมไปถึงสะเก็ดลูกกระสุนหลายนัดที่กระจายอยู่

เธอเอาทุกอย่างเลยมาให้กับทีมข่าวของเราดู
มีฟิล์มเอ็กซาเรย์เห็นภาพทุกอย่าง
เห็นบาดแผลที่เป็นแผลเป็นที่ไหล่ของเธอนะคะ

ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยมีกลุ่มผู้ชุมนุมประท้วงรัฐบาลที่หน้าบ้าน
เธอก็ไม่กล้าออกไปไหนก็อยู่เฝ้าบ้าน
จน สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อย
ซึ่งก็เราก็ทราบข่าวกันดีมีเหตุการณ์การสลายการชุมนุม
บอกว่าอยู่ดีมีกระสุนปริศนา

ยิงเข้ามาในบ้านของเธอทะลุประตูเหล็กเข้าไปเลยนะคะ
แล้วก็ไปโดนที่ไหล่ขวา

เธอก็เลยปีนกำแพงหลังบ้านไปขอความช่วยเหลือ
แล้วก็มีทหารมาช่วยเอาตัวเธอเนี่ยขึ้นรถไปรักษา
ฟังเสียงเธอเล่าเหตุการณ์ให้ฟังค่ะ
แล้วพอช่วงประมาณสามสี่โมงอย่างนี้
มันก็มีกระสุนปืนอะ
เป็นเปิดแบบ auto อะยิงพับพับพับพับพับพับ
รั้วเข้ามาในในในแถบตึกตึกเวิ้งทั้งตึกนั้นเลยอะ
เออรัวอยู่ไม่หยุดจนแบบ
จนถึงช่วงห้าหกโมงที่เราออกจากบ้าน

เออแล้วก็แบบ เอ่อ
แล้วก็มันไอ้นัดแรกที่มันเริ่ม ปั้งอะ

ซึ่งที่เข้าแขนคือ
เรามีประตูบานม้วนเหล็กกั้นอยู่นะ
แล้วก็มีประตูกระจกปิดอะ
ปิดอยู่แล้วมันถึงมาระเบิดที่แขนเรา
ซึ่งถ้ามันไม่มีประตู

แล้วก็ระหว่างนั้นอะ
เราเองเราก็ออกไปทางหน้าบ้านไม่ได้
คือบ้านบ้านเราเปิดได้แค่
ออกได้แค่ทางเดียวคือหน้าบ้าน
เราก็จะเราก็จะต้องปีนออกทางหลังบ้าน

เด็กแบบ วัยกำลังเกลียนอะไรอย่างนี้
ยิงกับยิงปืน พวกไทยประดิษฐ์อะไรอย่างเงี้ย

ซอยระหว่างซอยที่ยี่สิบเก้ากับสามเอ็ดมันจะมีซอยเล็กๆซอยหนึ่ง

วิ่งหนีลูกกระสุนที่มันยิงเข้ามาในซอยอีกอะ

เพื่อที่จะไปขึ้นรถมอไซค์แล้วต่อ
ไปต่อรถอีกรอบนึงอะ
ทางเส้น Local Road ที่จะมุ่งไป
แยกมิตรสัมพันธ์เข้าดินเข้านานา
คือโชคดีว่าไปเจอรถทหาร

เนี่ยค่ะเธอก็เล่าเหตุการณ์ให้ทีมข่าวของเราแบบละเอียดเลยนะคะ
แล้วเธอก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะคุณผู้ชมว่า

หมอก็บอกว่ากระดูกหัวไหล่หัก
แล้วก็มีเศษกระสุนที่เป็นอาวุธสงคราม
หลายนัดเลยติดค้างอยู่บริเวณเส้นประสาทแขนข้างขวา
แล้วก็ผ่าไม่ได้นะคะเพราะผ่าแล้วมันเสี่ยง
คุณหมอบอกว่าถ้าผ่าแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้แขนใช้งานไม่ได้เลย

กลายเป็นคนเสื่อมสมรรถภาพบกพร่องทางร่างกาย
แขนขวาของเธอตอนนี้เนี่ยคือยกของหนักไม่ได้
แล้วก็จะมีอาการปวดแสบปวดร้อนอยู่ตลอดเวลา
ต้องกินยาไปตลอดชีวิตนะคะ

จนเธอเนี่ยก็ต้องไปรับขับรถรับจ้างขายของออนไลน์บ้างเนี่ยค่ะ
คือเหมือนกับหมดอนาคตในการบรรจุเข้ารับราชการ
ก็ต้องไปทำงานอย่างอื่นนะคะ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เธอก็พยายามร้องขอความรับผิดชอบ

เพราะเธอต้องออกค่ารักษาพยาบาลเองทั้งหมด
จนเธอบอกว่าได้รับเงินเยียวยานะคะ
ในฐานะผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมทางการเมือง
เบื้องต้นได้รับเงินค่ารักษาสองแสนบาท
จากยอดทั้งหมด สี่ ล้านบาท
แต่พอปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รัฐบาลหยุดให้เงินเยียวยา
โดยให้เหตุผลว่าคดีการชุมนุม
ยังอยู่ในการพิจารณาในชั้นศาล
เธอบอกว่าเธอก็เสียใจค่ะหมดกำลังใจ
เพราะที่ผ่านมาเธอจ่ายเงินค่ารักษาไปหลายแสนบาทแล้ว
แล้วก็ได้รับเงินมาแค่สองแสนบาทเองนะคะ
ทั้งที่เหตุการณ์นี้เธอไม่ได้เป็นคนเริ่ม
เธอไม่ได้ไปชุมนุมเธอไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย
กลับต้องมาเนี่ยเป็นคนที่บกพร่องทางร่างกายไปตลอดชีวิต
เราไม่เคยหยุดสู้มาเลยตั้งแต่ปี
ไม่เคยหยุดสู้ แต่แค่ว่า
ไม่เคยมีใครรู้แค่นั้น
เอง เหนื่อยไหม ห้าสามถึงหกหนึ่งนี่ความรู้สึกเรา

คือจะให้เรามาทนกับสิ่งที่เราไม่ได้ก่อไปตลอดชีวิตเหรอ?

ป่ะ เออ เพราะ
แบบ ท้อก็มีแต่ถ้าเราท้ออย่างเงี้ย
เขาก็ เป็นแค่ พ่อค้าเขาจะ ทำอะไรได้อะ ถูกไหม แล้วเขาก็ไม่สามารถเข้าถึง คนที่มีอำนาจต่างๆได้
ก็มีแค่เรานี่แหละที่แบบ สู้มาด้วยสมองสองมืออะที่สมองที่คิดได้แหละก็ได้แค่นั้น
มันก็เฟลนะ อืม เพราะว่า เราคิดว่าเราเคยสู้มาแล้ว
แล้วการต่อสู้ของเรามันน่าจะจบแล้วตอนปีห้าสิบห้า
แต่พอมาปีห้าเจ็ดเนี่ย เราต้องมาสู้ใหม่นับหนึ่งใหม่อีกอะ
แล้วมันก็เป็น เป็นภาระให้เราไปทำอย่างอื่นอะยาก
คือถ้าสมมติเราจะไปทำงานประจำอย่างเงี้ย เอ่อ
Limit ในการทำมันก็ เยอะถูกไหม
มันไม่มีใครหรอกอยากจะจ้างคนที่ ไม่เต็มร้อยไปทำงาน
ก็เหมือนโดนกันแกล้งนะทั้งที่เราไม่ผิดอะ
คือ ถ้าเราผิดคุณมาตัด โอเค เราไม่ว่า แต่เราไม่ได้ผิดนะ
แล้วก็คนอื่นมาทำเราด้วยแล้วเราก็ได้สิทธิ์ในการ
เราได้สิทธิ์ที่แบบเพื่อที่เราจะดูแลตัวเองเราได้แล้วอะ
แล้วอยู่ๆคุณก็มาตัดสิทธิ์ของเราอะ อืม ก็เลยแบบ ไม่รู้
เหมือนบางทีโชคชะตาเล่นตลกมั้ง ก็เลยไม่รู้ ยังไง
เนี่ยค่ะเธอก็ระบายให้กับทีมข่าวของเราฟังด้วยความอัดอั้น
เสียงสั่นน้ำตาคลอร้องไห้นะคะคือเธอบอกว่าแม้ว่าท้อขนาดไหน
มนตรีรวมถึงสารปกครองเพื่อขอให้จ่ายเงินเยียวยาที่ใช้รักษาอาการ
เธอเนี่ยแต่ว่าตอนนี้เธอก็ยังไม่รู้เลยว่าผลเนี่ย

อนาคตข้างหน้าตัวเธอจะเป็นยังไง
เธอบอกว่าเธอยังมืดอยู่เลยนะคะ

เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายนปีที่แล้ว
มีมติเห็นชอบเรื่องของการปรับปรุงหลักเกณฑ์เยียวยา
แล้วก็วิธีการให้ความช่วยเหลือด้านการเงิน

จากเหตุการณ์ความรุนแรงทางการเมือง

นอกจากนั้นก็เห็นชอบให้เอาหลักเกณฑ์นี้หลักเกณฑ์เดียวกัน
ไปใช้กับการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบ

ตั้งแต่ปี ห้าสาม ถึง ห้าห้า ด้วยนะคะ
มาดูอัตราการช่วยเหลือกันหน่อย
ประกอบด้วยถ้าเกิดว่าเป็นผู้ที่เสียชีวิต
จะได้รายละสี่แสนบาท
ถ้าหากทุพพลภาพแล้วก็ต้องฟื้นฟูสมรรถภาพเนี่ย
จะได้เงินช่วยเหลือ สี่แสนบาท
ถ้าทุพลภาพได้เงินช่วยเหลือรายละ สองแสน บาท
บาดเจ็บสาหัสได้รายละหนึ่งแสนบาท
ถ้าบาดเจ็บแบบไม่สาหัสรายละ หกหมื่น บาท
บาดเจ็บเล็กน้อยรายละ สองหมื่น บาท
แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีเงินยางชีพรายเดือน

ให้กับบุตรของผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ทุกพลภาพอีกด้วยนะคะ
ซึ่งอย่างนั้นคุณสุวีรันพัฒน์เนี่ย
ก็จะได้รับเงินตามมติคณะรัฐมนตรี สิบสี่ มิถุนายน ปี สองพันห้า
ตามนี้ก็ต้องพิจารณาว่าเข้าหลักเกณฑ์ไหน
ว่าต้องมีฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกาย
หรือบาดเจ็บสาหัสหรือยังไงนะคะ